มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับรางรถไฟแห่งหนึ่งนะครับ
มีคนเขาไปเห็นว่ามีหินเนี่ยไปอยู่ในร่องของรางรถไฟ
เขาก็กังวลว่าถ้ารถไฟแล่นผ่านมาเนี่ย

เราถามเจ้าหน้าที่การรถไฟให้แล้วนะครับว่าลักษณะแบบนี้เนี่ย
มันเป็นอุบัติเหตุเป็นอันตรายได้หรือไม่อย่างไรนะครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ ร่องตรงกลางรางรถไฟแบบเนี้ย
แล้วดูเข้าไปเนี่ยจะเห็นว่ามีหินมีหินเต็มเลยยาวไปด้วย
ไม่ใช่หินที่ว่ากระเด็นมาตามธรรมชาติแน่
มีคนเอามาหยอดเอามาใส่ไว้แน่ นะฮะแบบนี้นะครับ
ก็ต้องไปเอาออกกันนะฮะแล้วเขาก็กังวลเพราะว่าแถวนี้เนี่ย
เขามีรถที่เขาจะต้องผ่านมาทำงานด้วยของทางเจ้าหน้าที่นะครับ
คนก็มาแสดงความเห็นกันเยอะ ค่ะ อย่างคนที่โพสต์คนแรกเนี่ยบอกว่า
ฝีมือของสัตว์ประเสริฐความมือบอลของมนุษย์
มันสร้างความเสียหายไปได้ทุกที่จริงต้องมีคนเอาหินไปยัดไว้ในร่องที่เป็นร่องบังใบล้อ
ถ้าเป็นรถไฟดีเซลรางโดยสารรับรองว่ามีโอกาสเกิดโศกนาฏกรรมได้เลย
เล่นพิเรนจริง คนก็มาแสดงความเห็นว่ามันไม่เหมาะไม่ควรนั่นแหละ
แต่บางคนก็ตั้งคำถามว่าเออถ้ามีหินตกลงไปในร่องแบบนี้เนี่ยรถไฟโดยสารผ่านมาเนี่ย
มันถึงขั้นจะทำให้รถไฟตกลางหรือเกิดอุบัติเหตุได้ไหม
เพราะถ้าไม่ใช่คนเอาไปวางแล้วมันอาจจะมีโอกาสที่หินร่วงลงไปในร่องนี้มันก็เป็นไปได้ เนี่ยเห็นไหมแบบนี้นะครับ
ซัดหินมาจนมาอยู่ในร่องกลางแบบนี้

เดี๋ยวท่านรอฟังทางเจ้าหน้าที่รถไฟนะครับ
แต่ว่าหลายคนก็บอกว่าไม่ควรนั่นแหละ
ถ้าจะมีคนทำแบบนี้จริงมันก็ไม่ควร

เราสอบถามไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับถามไปยังเจ้าหน้าที่การรถไฟในที่เกิดเหตุนะครับ
จุดเกิดเหตุอยู่ที่ปราจีนบุรีนะครับนี่ฮะตรงนี้ครับ ก็ได้ข้อมูลว่าตรงนี้เป็นบริเวณที่ รถต๊อกตกราง
ต๊อกเนี่ยที่ท่านเห็นเนี่ยรถต๊อกเนี่ย ตกรางอยู่ตรงป้ายหยุดรถไฟกบินบุรีเก่า
ซึ่งอยู่ระหว่างสถานีรถไฟกบินบุรีไปสถานีหนองสังเหตุที่เกิดขึ้นก็คือรถต๊อกที่ใช้ในการสำรวจตรวจสอบ
ซ่อมบำรุงรางรถไฟเนี่ยตกรางแล้วก็พบว่าตกรางเพราะระหว่างจุดสับรางมีหินมันเข้าไปอยู่ในร่องรางรถไฟ
เป็นความยาวประมาณหนึ่งถึงสองเมตรค่ะนะฮะแบบนี้นะครับคือมันยาวมากถ้าอยู่ก้อนสองก้อนอ่า
แล้วห่างกันนานเจอทีก็ไปอย่างแต่นี่ว่าทำไมเมตรสองเมตรมันอยู่เรียงอัดแน่นแบบนี้
เพราะรถต๊อกมีขนาดเบา เข้าไว้สำรวจซ่อมบำรุงรางรถไฟ
แต่ถ้าเป็นขบวนรถไฟโดยสารหรือว่าหัวรถจากขนาดใหญ่
เจ้าหน้าที่การรถไฟบอกว่าตรงนี้อันนี้ไม่ต้องห่วง
เพราะตัวรถมีน้ำหนักถึงห้าสิบถึงเก้าสิบตัน
ผ่านมาเนี่ยบดหินพวกนี้ละเอียดเป็นฝุ่นเลยล่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับไม่ต้องห่วงตรงนี้
อย่างที่เราเคยเห็นว่ารถไฟชนรถยนต์เนี่ยรถยนต์ยังแบบกระเด็นเละอย่างเงี้ย
นะ หรือว่ารถยนต์รถบรรทุกเนี่ยเจอรถไฟเข้าไปก็ยังเละเลยนะฮะ
เพราะฉะนั้นหินเหล่านี้ไม่ทำให้รถไฟตกรางนะครับ
เพราะฉะนั้นท่านอาจจะไม่ต้องแตกตื่นหรือว่ากังวล
แต่เจ้าหน้าที่การรถไฟบอกว่าการที่เอาหินหรือวัตถุไปวางในรางรถไฟ
จะด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่มันก็ไม่ควรทำอย่างยิ่งค่ะนี่นะฮะ
แต่ก็ขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงแต่เจ้าหน้าที่การรถไฟบอกว่า
ถ้ารถต๊อกที่เขาจะไปสำรวจลางอย่างนี้ไปโดนเข้าไปมันก็โดนหักเห
แล้วก็น้ำหนักมันเบามันก็พลิกตกได้ รถต๊อกก็เป็นไปได้
แต่รถไฟไม่เป็นไร อันนี้ไม่เป็นไรเพราะว่ามันบดเลยเละไปเลยล่ะนะครับ